คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงประมาณเที่ยงคืนครึ่งของวันนี้ล่ะค่ะ
ที่จังหวัดชายภูมินะคะสพภูเขียว
ตำรวจยิงตำรวจด้วยกันเอง
ซึ่งตำรวจทั้งคู่อยู่แฟลต์ตำรวจห้องติดกันด้วย

แล้วก็เนี่ยถึงขั้นทะเลาะกันใช้ปืนยิงใส่กัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักของสถานีตำรวจภูทรภูเขียวจังหวัดชายภูมินะคะ ครับ
ก็เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งว่าคนก่อเหตุเป็นตำรวจ

คนก่อเหตุคือดาบตำรวจชีวานนท์นาผา
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบรามสพภูเขียว
ใช้ปืน สิบเอ็ด มม ค่ะยิงดาบตำรวจทองปลิวราชประสงค์เพื่อนตำรวจโรงพักเดียวกัน
แล้วก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันนี้นะคะ
ยิงภรรยาของดาบตำรวจทองปลิวด้วย
พอยิงเสร็จเนี่ยก็เข้าไปในห้องพัก
เอาปืนมาอีกระบอกนึงคราวนี้เป็นปืนลูกซองยาว
จ่อยิงที่หัวซ้ำอีกคนละนัดนะคะ
ใช้สิบเอ็ดมมยิงแล้วไม่พอไปเอาลูกซองมาอีกอะ

เสียชีวิตอยู่หน้าบ้านพักของข้าราชการตำรวจสพภูเขียวอะค่ะ

น่ะสิทั้งดาบตำรวจทองปลิวทั้งภรรยาเขาเนี่ย
หลังเกิดเหตุพันธุ์ตำรวจเอกธนวัฒน์พักคธนิตศักดิ์
ก็ไปพร้อมกับพันธุ์ตำรวจเอกเวชบุตรชมบุญ
ผู้กำกับการสพภูเขียวไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ดาบตำรวจชีวานนท์พอก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ย
หลบหนีไปไปซ่อนตัวอยู่ในห้องพักค่ะ
ก็เหมือนกับปิดไฟปิดอะไรเก็บตัวเงียบอยู่ในห้องอะค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เกลี้ยกล่อมนะเจรจาอยู่นาน
แต่ดาบตำรวจชีวานนท์ที่ก่อเหตุเมาค่ะ
ตอนที่ตำรวจไปเกลี้ยกล่อมให้ออกมาเนี่ย
ให้ออกมาจากห้องให้มามอบตัวเนี่ยยังเมาเมาหนักเลยนะคะ
ขังตัวเองอยู่ในห้องไม่ตอบไม่พูดไม่อะไรกับใคร
เจ้าหน้าที่ก็เลยปิดล้อมบ้านพักแล้วรอให้อาการดีขึ้นก่อน
เดี๋ยวเรามาดูภาพการก่อเหตุที่เราทำเป็นกราฟิกนะคะ

พฤติการการก่อเหตุของดาบตำรวจชีวานนท์เป็นลักษณะไหน

สองคนคือดาบตำรวจทองปลิวกับภรรยาเขานั่งอยู่หน้าห้อง
ดาบตำรวจชีวานนท์คนก่อเหตุเดินผ่านมาเมานะคะเมามาเลย
พอมาเจอกับดาบตำรวจทองปลิวทะเลาะกัน
ดาบตำรวจชีวานนท์เดินเข้าไปในบ้านพัก
หยิบปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรมากระหน่ำยิงใส่ดาบตำรวจทองปลิว
และภรรยาคนละสองนัดเขาฟุบลงไปกับพื้นทั้งคู่นะคะ
ยังไม่พอ เดินไปหยิบปืนลูกซองยาวในห้องพักมาอีกกระบอกนึงอะค่ะ
แล้วกลับออกมาจ่อยิงที่หัวอีกคนละนัดจนทั้งคู่เขาเสียชีวิตคาที่นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำกำลังมาปิดล้อมบ้านพักของดาบตำรวจชีวานนท์
เขาก็หลบไปอยู่ในบ้านปิดไฟปิดอะไรมืดเลย
หลบอยู่ในห้องแบบนั้นแต่อาวุธยังอยู่ที่ตัวนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยไม่กล้าบุกเข้าไปจับกลุ่มรอจนเช้าอะ
รอจนเช้าก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียทั้งเจ้าหน้าที่เอง
คนก่อเหตุนะคะเกลี้ยกล่อมอยู่นาน
เกลี้ยกล่อมอยู่เจ็ดชั่วโมงคุณภาคภูมิ
จนสุดท้ายเนี่ยเขายอมวางปืน
เจ้าหน้าที่ก็รวบตัวนำตัวไปสอบปากคำที่สภ.ภูเขียว
จากการสอบสวนนะคะดาบตำรวจชีวานนท์คนก่อเหตุเนี่ย

ภรรยาก็พาลูกหนีออกจากบ้านไปก่อนหน้านี้
แล้วก็มีปัญหาส่วนตัวกับดาบตำรวจทองปลิวผู้เสียชีวิตด้วย
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะมาจากการทะเลาะกันเรื่องส่วนตัวล่ะค่ะ
ตัวคนก่อเหตุเหมือนกับว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน
ชอบดื่มเหล้าด้วยชอบส่งเสียงดัง
สร้างความรำคาญให้กับเพื่อนข้าราชการที่อยู่ในแฟลต์เดียวกัน

ดาบตำรวจที่เสียชีวิตเขาออกมาเตือน
ออกมาเตือนว่าอย่าเสียงดังอย่าส่งเสียงดังแล้วก็เถียงกัน

ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหากันอยู่แล้ว
ช่วงบ่ายวันนี้นะคะพลตำรวจรีจิตจรูลศรีวณิชย์

ไปสอบสวนผู้ต้องหาด้วยตัวเองนะคะ
ดาบตำรวจชีวานนท์ก็เลยสารภาพว่า
อย่างที่บอกแหละค่ะว่าเขามีปัญหาส่วนตัวกันมาก่อนหน้านี้
แค้นสะสมกันมานานเพราะว่าห้องติดกัน
ห้องติดกันก็เลยมีเรื่องมีราวทะเลาะกันมาเรื่อย
ก็เกิดจากเรื่องส่วนตัวที่เขาไม่สามารถระงับอารมณ์ความโกรธได้
แล้วนะครับไป ที่ที่เกิดเหตุประกอบคำรับ

การก็มาตรวจหาที่เกิดเหตุเรียบร้อย
แล้วนะครับตอนนี้จะอยู่เก็บ

อยนะครับหลังจากนั้นก็ครบสี่
แปดชั่วโมง เพื่อจะนำตัว

เบื้องต้นนี้ผู้ต้องหารับ ผู้หาว่า

ตอนนี้นะคะพนักงานสอบสวนสพ.
ภูเขียวควบคุมตัวดาบตำรวจชีวานนท์คนก่อเหตุ
ไว้ในห้องขังแล้วเดี๋ยวจะมีการสอบปากคำเพิ่มเติม
เบื้องต้นตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหรือที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ